ได้เวลาไปอิ่มอร่อยรอบดึกกันแล้วนะคะก่อนอื่นต้องวางปากกา
แล้วก็เตรียมตะเกียบแล้วก็ช้อนนะคะเพราะว่าเราจะไปทานก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจ้าเก่าค่ะ
ซึ่งมีสูตรลับดั้งเดิมอายุมากว่า ห้าสิบ ปีนะคะ
เด็ดก็คือลูกชิ้นทำเองน้ำซุปกลม
รวมถึงเส้นปลาที่ทำมาจำกัดจำนวนเฉพาะวันเท่านั้นค่ะ
ไปอร่อยพร้อมกันกับคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจค่ะ
ลูกชิ้นปลาขาวๆกลมๆเบียดกันอยู่ในหม้อร้อนๆ
เห็นแบบนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเนื้อนุ่มนึบอร่อยเต็มคำค่ะ
กับลูกชิ้นปลานายฉุยสูตรเฉพาะของทางร้าน
ไล่สายตาดูเมนูกันแป๊บก็เลือกได้เลย
ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสต้มยำหรือว่าเย็นตาโฟ
ส่วนลูกชิ้นที่ทางร้านทำเองก็ยังมีลูกชิ้นกุ้งเกี้ยวปลา
เป็นสูตรที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี
และที่สำคัญทุกวัตถุดิบค่ะสดใหม่แบบวันต่อวัน
ที่พิเศษหน่อยก็เห็นจะเป็นเส้นปลานี่แหละค่ะ
เลยขอลองจัดเย็นตะโฟต้มยำเส้นปลาแบบน้ำคลุกคลิก
เพื่อให้ได้รสจัดจ้านถึงใจ
ลวกเส้นปลาเหนียวหนึบตามด้วยผักบุ้งไทยสด
ปรุงเครื่องด้วยซอสเย็นตะโฟถึงเครื่องเต้าหู้ยี้แบบเน้น
ตามด้วยน้ำส้มพริกตามสูตรเฉพาะของทางร้าน

เข้มข้นจริงค่ะ
เมนูที่สำคัญของร้านนี้นะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวเส้นปลานั่นเองค่ะ
อย่างชามนี้นะคะ ก็เป็นเย็นตาโฟต้มยำแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ
ต้องบอกว่าเส้นปลาของที่นี่เนี่ยอร่อยมากๆค่ะ
เนื่องจากว่าทำมาจากปลาทะเลทั้งปลาอินทรีแล้วก็ปลาหางดาบ
และที่สำคัญนะคะ นอกจากจะเส้นใหญ่แบบนี้แล้ว
กลิ่นยังไม่คาวอีกด้วยค่ะ
เมนูเส้นปลาทางร้านเพิ่งมีมาได้ไม่กี่ปีเองค่ะ
แต่ละสาขาสามารถทำได้ประมาณ แปด กิโลกรัมต่อวัน
ซึ่ง หนึ่ง กิโลกรัมสามารถนำมาลวกได้ประมาณ สิบเอ็ด ชาม
หรือประมาณ แปดสิบแปด ชามต่อวัน

ของดีมีน้อยหน่อยค่ะ
น้ำซุปที่นี่ก็กลมกล่อมทานแบบไม่ต้องปรุงก็ชนะเลิศไปเลยค่ะ
เป็นซุปกระดูกหมูที่คัดกระดูกขนาดกำลังพอเหมาะ

เคี่ยวให้ได้ความหวานจากกระดูกออกมาให้ลิ้มรส
กลมกล่อมอร่อยมากค่ะ
ส่วนใครที่ชอบเครื่องเคียง ต้องสั่งเกี๊ยวทอดหนังปลาหางดาบทอดและเผือกทอดค่ะ
ขอขีดเส้นใต้แบบเน้นๆเลยนะคะว่ากรอบมาก
แกล้มกับก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเอาอะไรมาแลกดิฉันก็ไม่ยอมค่ะ
อืม ดูทุกคนที่นั่งอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายฉุยนะคะ
ก็จะมีทั้งนักเรียนวัยทำงานต่างชาติ ลิ้มรสกันแบบไม่วางมือกันเลยค่ะ
การันตีว่าของเขาดีจริงแถมราคายังเป็นมิตรอีกด้วยค่ะ
คือจริงแล้วเนี่ยเราขายในราคาที่ไม่แพงหนึ่งเลย
ก็คือกำไรค่อนข้างจะน้อยแต่ว่าเราแบบอยากให้คนทานได้ทาน
ของดีในราคาไม่แพงเราก็จะเน้นในส่วนของปริมาณค่ะ
ก็ลูกค้าก็บอกต่อๆกันว่าเออร้านนี้นะ
มีเส้นปลาราคาไม่แพงก็ชวนกันมาทานก็ขายดีค่ะ
ราคาเริ่มต้นก็ที่สี่สิบบาทค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นเส้นปลาเนี่ย
ก็จะหกสิบบาทค่ะ เย็นตาโฟก็จะอยู่ที่สี่สิบห้าบาท

ลูกชิ้นปลานายฉุยเปิดให้ชิมความอร่อยกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มครึ่ง
แวะกันไปได้นะคะ ทั้งสาขาซอยรางน้ำ ซอยอารี
และหมู่บ้านเสริมมิตรถนนนวมินค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ค่ะเวลาพาไปชิมที่ไหนแล้วเนี่ยสิ่งที่รอคอยอย่างหนึ่งคือ
เปิดเมื่อไหร่เปิดกี่โมงอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็คำนวณแล้วค่ะว่าสาขาไหนใกล้บ้านเรา